คุณผู้ชมคะช่วงบ่ายวันนี้ค่ะตำรวจสพเมืองเชียงใหม่
ได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเสียชีวิตอยู่ในโรงแรม
ซึ่งเป็นโรงแรมหรูระดับห้าดาวกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เสียชีวิตอยู่ในห้องเป็นชาวจีน
คนหนึ่งอายุ๒๙คนหนึ่งอายุ๓๐
แต่จากการตรวจสอบสภาพศพในเบื้องต้น
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่เหตุฆาตกรรมนะคะ
น่าจะเป็นการฆ่าตัวตายค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่ได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีชาวต่างชาติเสียชีวิตอยู่ในห้องพักชั้นสิบสอง
โรงแรมหรูระดับห้าดาวเลยค่ะ
บนถนนช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

ผู้เสียชีวิตเป็นชาวจีนเพศชายค่ะ
รายแรกเนี่ยชื่อว่ามิสเตอร์ฉินเตี้ยนซิ่วอายุสามสิบนะคะ
สภาพศพนอนอยู่บนเตียงนอน
มีผ้าห่มคลุมถึงคอค่ะ
ส่วนที่คอมีรอยเชือกรัด
ส่วนอีกศพชื่อว่ามิสเตอร์เจิ้งปินซุนอายุ
สภาพศพนั่งแขวนคอติดกับประตูห้องน้ำ
ทั้งสองศพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบคือเริ่มมีกลิ่นแล้วนะคะ
แล้วก็ในที่เกิดเหตุมีเชือกเป็นเชือกไนลอนสีดำเส้นหนึ่ง
ยาวสักประมาณสิบเมตรได้เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนติเมตร
แต่ว่าภายในห้องพักไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรเลยค่ะ
ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินไม่มีความเสียหายอะไรเลยด้วย
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทางโรงแรมไม่ได้ให้นักข่าวเข้าไปถ่ายภาพทำข่าวนะคะ
ก็เลยไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับจุดที่เกิดเหตุว่าเป็นลักษณะไหนยังไง
พลตำรวจรีพิเชษจิระนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยเป็นคนให้ข้อมูลเองซึ่งท่านก็บอกว่าได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่
ที่เข้าไปตรวจสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นเชื่อว่าไม่ใช่เหตุฆาตกรรม
น่าจะเป็นลักษณะของการฆ่าตัวตายค่ะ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

ตำรวจก็ได้ให้กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองศพ
ส่งไปให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนนะคะ
แล้วก็แจ้งไปยังกงศูนย์จีนประจำจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อประสานญาติให้มารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะคะครับ